เอาบอกถอดเสื้อ เอาเราก็ถอดเสื้อ

ก็เอาเข้าไป แล้วมาจับจับครับ

เออว่าเล่นแข็งจังเลย เล่นอย่างนี้เปลี่ยนพระเอกดี ไหม กดดัน อ่าฮะอ่าฮะ
เล่นอย่างนี้ดิทำอย่างนี้เอ่ยประมาณนี้เข้าหูเราทุกวัน
แค่บทในปากจะพูดออกมาก็ยากอยู่แล้ว
แล้วมันมีแรงกดดันอีกต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
โอ้โห กลับไปสู้กับจิตตัวเองทุกวัน อืม

เวลารักกันโดยที่ไม่แสดงออกต่อสังคม
แบบที่เขาอยากจะรู้อยากจะเห็นนะฮะ
มันมีคำมั่นสัญญาอะไรระหว่างกัน
ระหว่างความรักระหว่างไม้กับกับคนรักนะฮะ
ไม่มีแต่เราจะไม่หยุดคบกัน

ใช่ใช่ใช่เราก็มีเรื่องราวในชีวิตเยอะเหมือนกันนะ เยอะแต่ไม่รู้
หลายคนบอกมันเป็นจุดพลิกผันของชีวิต อืม
พ่อแม่ผมเลี้ยงลูกแบบตามใจมาก
มีพี่น้องสี่คนผมเป็นคนสุดท้อง

แต่บรรยากาศในครอบครัวมันก็มีเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่าง
โตขึ้นมามีโอกาสเนี่ยผมเป็นนักแสดงแล้ว
ผมก็ถามแม่ว่าทำไมถึงเลือกอยู่ตรงนั้น
เอาถามจริงๆถามแม่แบบสบายๆเลยวันนี้เราสบายแล้ว
ทำไมถึงยังอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเป็นไบร์ทไม่อยู่นะ
แม่ก็บอกว่าแม่อยู่เพราะว่าลูก
มันเลยเป็นจุดประกายให้เราแบบโอ้โหรักแม่เลยทุกวันนี้

ผมทำงานในวงการบันเทิง ผมซื้อคอนโดครั้งแรกตอนนั้นผมมีเงินสองแสนหก ครับ
ผมใช้เงินซื้อไปสองแสนสี่แต่ผมก็ซื้อ
เพราะผมรักแม่แล้วผมอยากจะเอาแม่มาอยู่ด้วย
ผมซื้อคอนโดหนึ่งอาทิตย์แทนที่ผมจะเอาสาวมาปาร์ตี้ก่อน
ผมตัดช่วงนั้นไปเลยพาแม่มาเลย
มีอะไรที่คุณแม่ของไม้สอนไหมครับแล้วจำมาใช้จนถึงทุกวันนี้

แต่สิ่งที่แม่สอนผมคือการกระทำ
คือความรักคือความเสียสละที่มีให้ผม
นั่นคือสิ่งที่ผมสัมผัสได้แล้วผมก็จะดูแลแม่ผมไปจนตาย
คือชีวิตคนเนี่ยเมื่อก่อนคนสมัยก่อนเขาสร้างว่าต้องมีพ่อมีแม่
มีลูกครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาทุกคนไม่ทะเลาะกันถึงจะอบอุ่น
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ทำไมต้องรอให้มันอย่างนั้นก่อนถึงจะอบอุ่นใช่ไหม
เรามีกันอยู่แค่นี้เราก็อบอุ่นได้มันอยู่ที่เราต่างหาก
ไม่ใช่ความสมบูรณ์มันอยู่ที่ใจของเรา มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับมันต้องเป็นยังไง

การใช้ชีวิตที่จีนมันมันสอนอะไรไม้บ้าง

อืม เพราะตอนปีหนึ่งตอนผมเรียนอยู่ประเทศไทยผมไม่ตั้งใจเรียนเลยเพราะว่าผมมีแฟน
แฟนผมก็ทำการบ้านให้ ปรากฏว่าจบปีหนึ่ง ผมโคตรโง่เลย
ตรงกันข้ามแฟนผมได้ที่หนึ่งของห้อง เพราะว่ามันเขาเรียนไปสองเท่าของคนอื่น
แล้วปีสองเนี่ยต้องไปเรียนที่จีน ผมเรียน มขอนแก่นนะฮะหลักสูตรสอง บวกสองครับอืม
ที่ไทยสอง สองปีมีปีหนึ่งปีสี่ที่จีนสองปีปีสองปีสาม
ปีสองไปเรียนที่จีนเฮ้ยผมพูดว่าผมแบบไม่รู้เรื่องเลย อ่านก็ไม่ออกเขียนก็ไม่เป็น
แล้วใช้ชีวิตลำบากมากผมก็เลยลองดูมีเวลาสี่เดือนในการสอบเทอมแรก
ผมเอาหนังสือที่เคยเรียนมาอ่านหมดเลย เออแล้วก็อ่านหนังสือเรียนทุกวัน ครับ
ผมทำงี้สี่เดือน จากคนที่แบบ โอ้โห ไม่รู้อะไรเลย จนสี่เดือนเนี่ย
ประเทศจีนเนี่ยมันมีสอบชิงทุนมีอันดับหนึ่งอันดับสองผมติดอันดับสอง
ใช้เวลาแค่สี่เดือน แล้วไอ้เพื่อนที่อยู่ห้องด้วยกันที่เล่นเกมอะ ครับ
ถามผมทุกคนเลย มึงลอกใครวะ มันก็เลยเป็นปรัชญาชีวิตเราว่า
ถ้ามนุษย์เราเนี่ยไม่รู้จะมาจากไหนเนี่ย แต่ถ้าเราตั้งใจทำอะไรจริง ๆ กับมันอะ ครับ
นี่มันทำได้ ทุกอย่าง มาอยู่ในวงการ ผมโดนด่ามาสาร อ่า ครับ
เพราะพื้นฐานผมเป็นคนขี้อาย เป็นคนขี้เขิน เป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออก
เราต้องมาทำงานตรงนี้หน้ากล้อง โอ้โหกล้องไม่รู้กี่ตัว ใช่
สมองเรามันปั่นป่วนมาเยอะแล้วมันก็ทำไม่ได้

สุดท้ายผมก็ต้องเอาสิ่งที่ผมเคยทำเนี่ย

แต่ต้องหาวิธีการที่จะทำยังไงให้มันไปถึงตรงนั้น

แล้วก็ทำมันซ้ำๆจนมีวันนี้

ไมค์ภัทรเดชเข้ามาในวงการบันเทิงได้ยังไง

สองพันเก้าอะไรเงี้ยรุ่นพี่ออฟชนะพลนะ

ขายฝันสุดท้ายจะเอาเราไปกินอะไรอย่างนี้

ก็จะมาปั้นเราเป็นพระเอกนางเอ่อไปเป็นดารา

ตอนประมาณปีหนึ่งเรียนที่ไทยเนี่ยฮะ

เขาก็มาหาผมติดต่อเป็นดาราอีกแล้ว
ภาพเก่าๆย้อนมาเลย ย้อนมาเลย

จะ เออก็มาหลอก

หนักกว่าครับเราก็เชื่อเขา

นึกว่าแคสอะ ใช่มันธรรมดา
ถอดเสื้อเขาบอกจะได้ดูหุ่นรูปร่างเป็นไง
บอกถอดกางเกงอันนี้แปลกแล้ว โอ้บอก แปลก

ก็ถอด ไม่เป็นไร อ่าไม่เสียหลายแหละ

ก็ อาจจะใส่ เออ ตั้งคำถามนะสายสั้นทำไมถึงเลือก

ก็เอา เข้าไปแ ล้วมาจับจับอ่าเอานั่งขอา ครับ

มันไม่ใช่แล้ว แล้วมันก็ทำอะไรบางอย่าง

ผมให้เกียรติผมมาถึงมาตรงนี้อะไรเงี้ย
แล้วเนี่ยมันมาย้ำสองครั้งในชีวิตผมแล้ว โอ้โห
ว่าวงการนี้นี่เหรอทางที่เป็นดารา
หลังจากนั้นถึงมีผู้หญิงคนหนึ่งมาติดต่อผม

ชื่อพี่กบที่เป็นผู้จัดการคนที่แล้ว

เพราะเดี๋ยวปี สอง ปี สาม ผมต้องไปเรียนที่จีน

ครับก็เลยเริ่มมาเดินแบบก่อน

แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร

ก็ดู หยอกหยอก

ก็คิดอยู่ อันนี้ ชอบชอบคุย ยาว

เป็นช่วงที่แบบผมเรียนจบพอดี

ผมต้องเลือกว่าผมจะไปเรียนต่อไหม

ผมต้องทำงาน พ่อแม่รอผมอยู่

ผมมีช่วงหนึ่งร้องไห้อยู่บ้าน

ไม่ไม่ได้ฮิต สักขนาดนี้ ใช่ไหม ไม่ด่าเลยเหรอ ไม่ได้ด่าด่าในกองเนี่ย ใช่

มันตัวเราก็ด่าตัวเองอยู่แล้ว

แล้วมันมีแรงกดดันอีกต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
โอ้โห กลับไปสู้กับจิตตัวเองทุกวัน

ทำทำไปเรื่อยจนไม่ค่อยชอบแล้วอาชีพนี้ อืม
เพื่อนเขาไปเรียนก็มีความสุข
เวลาผ่านไปสองปีผมก็ยังไปไม่ถึงไหน

นั่งอยู่หลังห้องที่คอนโด

แล้วก็เตรียมของไปกองพวกนี้ให้เรา

โมเมนต์นี้ที่ไปทำงานแล้วมีความทุกข์แบบนี้

หลังจากนั้นมันเปลี่ยนไปเป็นนักแสดงอาชีพ

และถ้ายัง ถ้ายังมีชีวิตอยู่ได้ทำงานร่วมกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในฐานะผู้ ค่ะ
จัดเคยคุยกันขนาดนั้นเลยว่าจิตวิญญาณเรามันชิดกันอย่างเงี้ย
เราเดินเข้าไปในฉากด้วยความต้องการตัวละคร
มันจนเอาออกไม่ได้อะ เออ อืม
อารมณ์ ชอบแก้แค้นมันเรื่องนั้นมันได้มันได้ระเบิดอารมณ์ในชีวิตจริงเราทำไม่ได้อะ อืม
จนออกมาข้างนอก มีวันหนึ่งผมขับรถ เจอแท็กซี่ ขับปาดหน้าผม อืม
เอาแล้วปาดหน้าผมปั๊บผมก็บีบแต่แค่นี้เอง
จอดรถเลยรถติดๆอยู่แถวจตุจักร ลงมาจากรถเลยแท็กซี่วัยรุ่นด้วย ครับ
ผมโมโหมากผมเปิดประตูกระบะผมลงไปเลย

สุดท้ายผมกลับมาที่คอนโด

หลังจากนี้มันก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เรา
พยายามถอดตัวตนออกนะ

โอ้โห ผมต้องกลับมาไต่ตองตัวเอง

ปุ๊กลุกเตือนว่าไง ลูกก็เอ้ยมันไม่ได้นะ

เพราะว่าช่วงนี้เธอแบบดูแบบ

ตอนนั้นปุ๊กลุ๊กก็เตือนในฐานะคนรักกัน

ตอนนั้นเขามาสอนผมเรื่องการแสดง ค่ะ
เขามาสอนผมให้ผมเป็นตัวละคร
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เปิดประตูบานใหม่ให้สำหรับไม้นะ

ใช่ใช่ก็มันมีซีนหนึ่งของพี่ตัว

เล่นยังไงก็เล่นไม่ได้เพราะ dialogue มันยาวมาก

แล้วผมเด็กใหม่ เออแล้วจำไม่ได้

ความต้องการคืออะไร แล้วสิ่งที่พูดคืออะไรน่ารัก

เขาก็บอกอันนี้เคล็ดลับของเราเราไม่เคยให้ใครดูนะ เขา
มี อ่าเป็นภาพผม
กับเขาในละครเป็นซีนแห่งความรักซีนแห่งความเสียใจ แล้วก็เป็นเพลงนี้
ประกอบ เนี่ยชีวิตเราผ่านจุดนี้มาเธอดูซะ อืมผมก็ดูไอ้ผมเข้าใจทุกอย่างเลยของเรื่องเนี้ย
เวลาคุยเรื่องเรื่องบทบาทหรือเรื่องจุดอ่อนของวงการละครไทย อะคุณกำลังจะพูดแบบ ครับ

กลับมาที่พื้นฐานหัวใจของละครก่อน

ละครต้นทุนต่ำที่ดัง ๆ ก็เยอะ

บทมันสมเหตุสมผล มันไม่ลอย มัน มีอาชีพ มัน ไม่ลอยไปลอยมา แต่ก็พูดยากเพราะว่า เพราะว่าอะไรแต่ยากอาชีพคุณเดินวงบอก อาชีพนี้ไม่ดีดิ อาชีพไม่ดีทั้งทั้งที่เราใช่ใช่ ใช่ ครับ อืมอือ ๆ ๆ ๆๆครับ
ไม่ได้บอกว่าอาชีพนี้ไม่ดีแต่เราเห็นว่าทุกๆอย่าง
แม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยเรามีขาวมีดำ

นิดนึงไม่ได้เหรอไม่ ได้มัน sensitive ทุกอย่างละครอา อา อา
มันก็เลยถูกตีกรอบไว้อย่างแน่นหนา มันก็เลยไปยากเอา คุณดูละครซีรีส์เกาหลีดิ หมอเนี่ยโอ้โหดู โคตรมันเลย เราไม่เคยรู้แล้วมันก็เป็น ครับ ครับอืมใช่ ใช่

ดีและมีเรียกว่าเออมันก็ชนะ อืมตำรวจอะไรก็ช่าง แต่ของเราไม่ได้ อืมครับ มีบทบาทไหนที่อยากเล่นแล้วไม่ได้เล่นมาฮะ สิบกว่าปีแล้วเนี่ย สำหรับละคร บทบาทไหน มีแล้วก็อยาก

ลอมตัวอะไรเงี้ย เอ้ามันก็ไม่เคยเล่นมันท้าทายนะ เพราะอะไรอะ
นี่แสดงว่าทำบทเรียบร้อยแล้วสิเราจะได้เห็นเร็วๆนี้

หรือว่ามันขัดขัดภาพกับพระเอกรูปหล่ออะไรเงี้ยเหรอ

ไม่รู้ มันไม่ มันไม่ ปลอมตัวเฉยๆมันปลอมตัวแป๊บเดียวที่ที่ที่ยัง ไม่ได้เล่น
สุดท้ายเรื่องมันก็ต้องเปิดเผยอยู่แล้ว

เมื่อมองย้อนกลับไปสิบปีนะครับไม้เล่นละครน้อยมาก
คำถามก็คือทำไมถึงเล่นละครน้อยสองปีหนึ่งเรื่องแค่นั้นครับ
เราทำงานอะใช่ไหมฮะมันมันคือชีวิต
ที่เราละครหนึ่งเรื่องใช้เวลาถ่ายทำหกถึงแปดเดือน
นั่นคือสิ่งที่เราต้องไปทำหกเดือน
แต่ถ้ามันเป็นตัวละครที่เราไม่ได้อยากเป็น

อืม ครับ วิธีการทำงานเนี่ยผมต้องอ่านบทก่อน เออว่าบทนี้
ความรักของไมค์ภัทรเดชณปัจจุบันกับที่ผ่านมามันแตกต่างกันไหม จริงๆ

ความรักมันต้องทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น เรามีความรักแล้วเราต้องดี ขึ้น ค่ะ อืม อ่า
ใช่ ความรักมันต้องปรับคือการปรับตัวด้วย ครับ
ผมเคยได้ยินความรักไม่ต้องพยายามใช่เหรอ อืมแล้วต้องพยายามสิ
มันไม่ใช่พยายาม พยายามคืออะไร มันต้องมาดู detail เอ่อ
ผมบางทีผมมีความรัก ผมก็พยายามเปลี่ยนตัวเองในส่วนที่มันไม่ดี
มันก็ต้องเปลี่ยน ไม่ใช่แม่งตัวกูเป็นอย่างนี้ กูไม่เปลี่ยนเว้ย
กูโตมาอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่ได้แล้ว เออใช่ ครับ
แต่เราต้องย้อนกลับมาดูตัวเองว่าคนทั่วไปเขาเป็นอย่างเราไหม
พอเรามาดูเสร็จปั๊บเออว่ะไอ้สิ่งที่เราเป็นมันไม่ดีว่ะ อืม
อันนี้เราต้องเปลี่ยน ถ้าความรักมันมากพอ ครับ อืม
เราจะยอมเปลี่ยนสุดท้ายความรักทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น
ค่ะจำการอกหักที่สุดที่เสียใจสุดในชีวิตได้ไหม
ผมผมก็ผ่านมาหลายช่วงชีวิตนะ เวลาอกหักเคยอกหักอยู่สองครั้งครับ อืม
ครั้งแรกนี่ทรมานมากครั้งสองรู้แล้ว อืม
ครั้งแรกโอ้โหนอนไม่หลับเป็นอาทิตย์เล่น เอ็ม วี อยู่เป็นอาทิตย์
ไป เดิน ตาก ฝน โอ้เศร้า ร้องไห้ พ่นน้ำเออกินเหล้าอะไรเป็นอาทิตย์ เออ นี่ขอโทษที่หัวเราะ นะพ่นน้ำด้วยเหรอคุณอกหักแล้วพ่นน้ำพูดพูดอย่างเงี้ยเหรอ ก็มันเข้าปากเราเงยหน้าจังหวะมันลงมา

สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ เราก็ต้องลุกขึ้นมาอยู่ดี

ต้องเป็นแบบนี้ต้องมีคุณสมบัติงั้นนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ไม่มี ผู้หญิงอ๋อสเปคหน้าตารูปร่างไม่มี อืม อืมอืมอืม

แต่ผมชอบคนที่แบบทัศนคติดี
มองโลกในแง่บวก ไม่ดราม่า

เวลาเราทำงานหนักเรามาอยู่ด้วย
ขอแค่นั่งคุยแล้วมองตาผมก็ happy โอเคแล้ว ครับ
ความสัมพันธ์ของกันและกัน
ไม่จำเป็นจะต้องอธิบายให้ใครทั้งโลกรู้ก็ได้ถูก
ความสัมพันธ์ปัจจุบันเป็นแบบนี้ ใช่ไหม อืม

ส่วนตัวผมผมคิดว่าทำไมต้องไปพูด

ทำไมต้องต้องทำตามที่โลกอยากให้เป็น

คุณก็อย่างนี้แต่วันที่เลิกกันมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
คือผมไม่ได้ความสำคัญ
ถึงเรื่องที่ต้องมาหวือหวาต้องมาบอกว่าเป็นสถานะอะไรกัน
เฉยๆ เดี๋ยวเวลามันจะพิสูจน์ของมันเอง
เวลามันพิสูจน์ของมันมากี่ปีแล้วสำหรับคนนี้?
น่าจะประมาณหกหกปี หกเจ็ด หกปี
เป็น หก ปีที่มีเรื่องราวความสุขกับความทุกข์อะไรมากกว่ากัน
ความสุขอยู่แล้ว ถ้ามีความทุกข์ไม่อยู่
คือด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยกัน
เป็นเพื่อนกันมาก่อน อืม ทุกวันนี้สมมติตบหัวมีอะไรกัน

ก็พูดกันหัวเราะกันกูมึงบ้างอะไรอย่างนี้แล้วแต่

ไม่เจอกันเดือนหนึ่งก็ไม่เป็นไร
คือมันโตแล้วเราก็รู้เขาก็โฟกัสในงานเขา
เขาก็มีความฝัน เราก็มีความฝัน
เราว่างก็มาเจอกัน เราไม่ได้เหมือนวัยรุ่นที่แบบครับ
ทำงานดึกๆต้องมาหาเขานะเขาคิดถึง
ไม่ ถ้าทำงานดึกอย่างนี้ผมอยู่นี่กับเพื่อน
ผมจะบอกว่าไม่ต้องมาพรุ่งนี้เธอเช้ากลับไปนอน
เขาก็เหมือนกัน ใช่ครับ

มันอยู่เป็นทุกอย่างให้กันอยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นที่ปรึกษา
ทุกอย่างเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องเขาก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง ครับ
เวลารักกันโดยที่ไม่แสดงออกต่อสังคม
แบบที่เขาอยากจะรู้อยากจะเห็นนะฮะ
มันมีคำมั่นสัญญาอะไรระหว่างกันระหว่างความรักระหว่างไม้กับกับคนรักไหมฮะ

ที่บอกว่าไม่แสดงออกมันก็ตามวาระตามโอกาส ครับ
วาเลนไทน์วันเกิดผมวันเกิดเขาก็สบาย
ใช่แต่คำสัญญาอะไรไม่มีอย่าอย่าสัญญา อืม
ไม่ต้องพูดทำวันนี้ให้มันดีก็พอแล้ว
อยู่ด้วยกันส่งเสริมกันอย่างนี้ตลอดไป
ไม่คาดหวังเขาก็ไม่คาดหวัง ผมก็ไม่คาดหวัง
แต่เราจะไม่หยุดคบกันเพราะว่ามือที่สามแน่นอน

ไม่มี แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของทัศนคติหรืออะไร
ซึ่งวันนี้มันไม่ได้มีปัญหาโอ้อยู่มาเจ็ดปีแล้วสบายมาก
เห็นปีที่แปด เก้า สิบอีกไหมฮะสำหรับสำหรับความรักของเรา

มันสบายๆพี่ คบกันมาไม่เคยเหนื่อย ครับ
ภาพวันวันแต่งงานไหม ไม่มี ยังไม่มี
ครับ กลัวเรื่องการแต่งงานไหมครับ สำหรับคุณหรือสำหรับน้องเขา? ไม่กลัว

ครอบครัวเราไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่ผ่านมาทำให้มันเป็นบาดแผลไม่

คือผมมีเพื่อนหลายคนที่แต่งงานมีลูก

แต่ถ้าวันหนึ่งต้องแต่งอะมันคงเป็นเรื่องของ

อยากให้เขามาอยู่ในโมเมนต์ที่เขายังแข็งแรง